แล้วก็มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งถูกวิ่งราวทรัพย์
เขาก็ไปช่วยแล้วถูกคนที่วิ่งราวทรัพย์นั้นทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
ก็เป็นข่าวเป็นข่าวเป็นเรื่องในโลกออนไลน์
ล่าสุดจับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนครับ
ตรวจคนเข้าเมืองกระบี่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริง
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอเมริกัน
พบคนร้ายวิ่งราวกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาก็เลยช่วยฮะวิ่งไล่ตามเพื่อช่วยเหลือ
สามารถนำกระเป๋ากลับมาคืนให้กับผู้หญิงคนนี้ได้
แต่ต่อมามีกลุ่มชายคาดว่าเป็นคนร้ายย้อนกลับมาสองสามคน
รุมทำร้ายเขาใช้ไม้ทุบตีเขาจนบาดเจ็บศีรษะแตกครับคุณผู้ชม
เข่าก็ฉีกต้องไปรักษาตัวที่คลินิกแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแปดมีนาคม
หนุ่มพลเมืองดีคนนี้ยังโพสต์ด้วยว่าในคืนวันเกิดเหตุ
เขาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
แต่ตำรวจบอกเขาว่ากลับมาแจ้งใหม่พรุ่งนี้นะ
เขาก็สงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่รับแจ้งความเขาในทันทีที่เกิดเหตุ

ซึ่งผู้สื่อข่าวก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังตำรวจภูทรเกาะพีพีก็ทราบว่า
นายซีเฟ่นเนี่ยมีอาการเมาเหล้าด้วยนะวันที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็บอกให้กลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแจ้งความใหม่
แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ได้กลับมาอีก
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้
ทราบว่านายสตีเฟ่นเดินทางกลับไปเกาะพังงันที่สุราชแล้ว

ตำรวจก็จะมีการเชิญตัวกลับมาเพื่อสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดตำรวจแกะบรอยนะฮะกลุ่มคนร้ายจากภาพวงจรปิดแล้ว
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน
อีกทั้งยังทราบบ่อแสของผู้ต้องสงสัยที่เหลืออีกสองคน
ซึ่งคาดว่าจะติดตามจับกลุ่มตัวได้นะไม่เกินวันวันนี้แหละนะฮะ
แล้วก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
เพื่อหาพยานเพิ่มเติมต่อไปนะครับ